อะคุณผู้ชมเมียใครใครก็รักใช่ไหมคะ

ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูแลกันหน่อย
แต่ปรากฏว่าเคสนี้ค่ะ ไม่รู้รักเกินไป จนหน้ามืดตามัวหรือยังไงนะคะ
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยภรรยาเขาไปเหมือนกับเอาอกเอาใจ
เท่าแก่เจ้าของรถหัวลากทำอาหารให้เท่าแก่กินอะไรกิน
เห็นแล้วมันทนไม่ได้เขาบอกเมียใครใครก็รักป่ะ

โอ้โหเมียใครใครก็รักนะใช่แต่ยิงคนตายอันนี้ไม่น่าใช่แล้วนะคะ

ด้วยการกล้องวงจรปิดจับเสียงได้ทุกนัดเลยทุ่มสี่สิบสามนาทีนะคะ
หลังจากที่รัวยิงไปครบแปดนัดแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นมีกระบะเชฟโรเล็ตสี่ประตูสีเทาของมือยิง
ค่อยค่อยขับผ่านออกไปนั่นเห็นไหมคะ
ขับผ่านออกไปแล้วออกไปทางหน้าปากซอย
นั่นแหละ รถของคนก่อเหตุ พอหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ตำรวจสอนอร่มกล้าแพทย์เวรแล้วก็มูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบ มีคนตายนะคะ อยู่ในซอยสมบูรณ์ทรัพย์สาม
แขวงคลองสามประเวทค่ะ คนตายคือนายชาตรีกลั่นกลึง
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นเท่าแก่เจ้าของที่ดินให้เช่านะคะ
สภาพเนี่ยนอนจมกองเลือดมีแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
เข้าตามลำตัวหกนัดแขนซ้ายอีกสองนัด
คือเรียกได้ว่ายิงไปแปดนัดเนี่ยเข้าทุกนัดเลย
ตอนไปถึงเนี่ยนอนหายใจโรยรินอยู่แล้วนะคะ
ตรงลานจอดรถหัวลากรถเทรลเลอร์ เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือแล้วแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ
ในตัวเนี่ยมีแหวนมีสร้อยคอทองคำกุญแจรถเบนท์อีสามร้อย
สีบรอนเงินทะเบียน สี่กคสองห้าเจ็ด กรุงเทพ
จอดอยู่ข้างศพด้วย เบื้องต้นเนี่ย นายชาตรีคนตายเขาเป็นเจ้าของห้าง
ส่วนคนก่อเหตุทราบชื่อคือบุญมาอายุสี่สิบห้าปี
กับภรรยาที่ลานจอดเนี่ยแหละค่ะแต่หลังหลังเนี่ย
ทะเลาะกับภรรยาเหมือนแบบมีปากเสียงบาดหมางกัน
ร่ำเหมือนจะเลิกกัน แล้วก็เห็นว่าภรรยา
อยู่มีท่าทีเหมือนมาเอาอกเอาใจในชาตรีคนตายอะค่ะ
ที่เป็นเจ้าแก่เท่าแก่เจ้าของพื้นที่ ก่อนเกิดเหตุเขาบอก
ภรรยาของนายบุญมาคนก่อเหตุเนี่ยนะเอายำวุ้นเส้นไปให้ผู้ตาย
นายบุญมาก็เลยไม่พอใจไปตามเมียกลับมาทีนี้จังหวะที่ตามเมียกลับมาเนี่ย
อยู่บุญมาก็เดินไปหาชาตรีที่นั่งกินเหล้าอยู่กับลูกน้อง
แล้วก็เอาปืนจ่อยิงเลยแปดนัด ยิงครบแปดนัดก็ประกาศขึ้นมาว่า
เมียใครใครก็รักแล้วหนีไปเลย ขับรถตัวเองหนีไป
แต่สุดท้ายตีสามเช้ามืดที่ผ่านมามามอบตัวนะคะ
คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็เป็นบริเวณเนี้ยลานจอดตรงเนี้ยนะคะ
เลือดยังอยู่เลยนะคะเป็นลานหินด้านหน้าตู้คอนเทนเนอร์
ใกล้บ้านพักของนายบุญมาคนก่อเหตุนั่นแหละ
ตรงม้าหินอ่อนเนี่ยนี่รองเท้าเปื้อนเลือด ตรงม้าหินอ่อนนะคะ
ยังมีขวดเบียร์อยู่แปดขวดแล้วก็มีโซดาสองขวดที่ผู้ตายนั่งดื่มอยู่กับลูกน้องอยู่เลย
ตรงเนี้ยจุดนี้เลยค่ะได้คุยกับนายเสกสรรนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาบอกว่า ตอนทุ่มสี่สิบนาทีเนี่ย
เขาได้ยินเสียงปืนแล้วชุดแรกเลยประมาณห้านัด
อีกไม่กี่วินาทีต่อมาได้ยินอีกชุดหนึ่งประมาณสามนัด
แต่ไม่กล้าออกมาดูแต่เขาบอกเขาได้ยินประโยคอื่นนอกจากเมียใครใครก็รักด้วยนะคะ
ได้ยินประโยคที่บอกว่ามันหยามกันเกินไปแล้ว
แล้วก็ได้ยินเสียงเมียของมือปืนบอกทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ทำไม
แล้วก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถแล้วก็เสียงรถขับไปหน้าปากซอย
พอเขาวิ่งออกมาดูก็เห็นนายชาตรีคนตายนอนหายใจโรยรินแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่เขาจับสังเกตเห็นเนี่ยเห็นว่านายบุญมาผู้ต้องหากับภรรยาเนี่ย
ทะเลาะกันบ่อยมากแต่ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันอะไร
นี่ค่ะหมวกสีแดงดำเนี่ยคือนายบุญมาคนก่อเหตุนะคะครับ
ถามว่าเท่าที่รู้จักนายบุญมามาเขาเป็นคนยังไงอืม
เขาเป็นคนใจดีค่ะไม่เคยดุด่าหรือทะเลาะกับใครเลย
ส่วนนายชาตรีที่เป็นเท่าแก่เจ้าของที่เนี่ยไม่เคยพูดคุยกัน
แต่ก็รู้ว่าเป็นเจ้าของที่มีรถหัวมีรถหัวลาก
ส่วนนายบุญมาก็มาเช่าที่แล้วก็มีรถหัวลากเป็นของตัวเองเหมือนกัน
ซึ่งก็เช่าอยู่ตรงนี้มานาน สี่ถึงห้า ปีแล้ว
ก็ได้ยินเสียงปืนห้านัดครับ
แล้วก็หยุดไปแล้วก็ยิงต่ออีกประมาณสักสามนัดหรือสี่นัด
อืม ตอนนั้นวิ่งออกมาดูไหมคะ ตอนนั้นว่าจะวิ่งครับ
แต่พี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งออกมาเลย
ที่ยิงอะได้ยินลุงเนะเขาพูดอะไรไหม พูดอะไรออกมา พูดได้ยิน
คุยกับผู้หญิงว่าหยามกูเกิน
แล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าทำไมทำแบบนี้ พอได้แล้ว
เจ้าหน้าที่มาก็เอาขึ้นเปรย์ เนี่ยครับมาปั๊มหัวใจบนรถ
ทีมข่าวไปที่สอนอร่มกล้าวนะคะตลอดทั้งวันนี้เนี่ย
ตำรวจก็สอบปากคำนายบุญมาพร้อมกับทนายความแล้วก็พี่สาวนะคะ
ซึ่งพี่สาวนายบุญมาแล้วก็แม่ของนายบุญมาก็มาเยี่ยมลูกด้วย
หลังจากที่ทราบข่าวแม่บอกทั้งคืนพอแม่รู้ข่าวนะ
แม่ไม่ได้นอนเลยก็รีบเดินทางมาจากพิศนุโลกอะค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร เห็นหน้าลูกชายแล้วก็รู้เลยว่าลูกเนี่ยเครียดมาก
ด้านพี่สาวเองก็บอกเหมือนกันว่าไม่เคยรู้เลยว่าน้องชายอะ

น้องไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย แต่ว่าแกก่อนหน้านี้แกทะเลาะกับแฟนแกภรรยาแกใช่ไหม ไม่ทะเลาะนะคะ ก็เขาก็อยู่ด้วยกันดี ไม่แต่ว่าคือสาเหตุเขาบอกว่ามีเรื่องระหองระแหงกันที่แบบไปพาดพิงถึงผู้ตายอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาเช่าที่ตรงนั้นมานานยังคะ นานแล้วค่ะพอดีไม่ค่อยได้คุยกับเขาเลยเราอยู่ห่าง

ลูกชายก็เข้ามาเยี่ยมก่อนที่ตำรวจจะนำตัวส่งสารจังหวัดมีนบุรี
ซึ่งทางฝั่งภรรยาเองก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์นะคะ
มีบางจังหวะก็คือปัดไมค์เลยอะค่ะ

ส่วนนายบุญมาเองก็ไม่ได้ปริปากพูดอะไรนะคะ
ผู้สื่อข่าวเองก็พยายามสอบถามแหละว่า
คุณยิงเขาทำไมคุณก่อเหตุเพราะอะไร
เขาก็ทำแค่ส่ายหน้าแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยค่ะ มันเป็นความหึงหวง พี่ตั้งใจยิงเลยหรือเปล่าคะ เราเตรียมการไว้ก่อน มานานแล้วเหรอพี่ อัดอั้นมานานแล้วใช่ไหม เราน้อยใจภรรยาหรือยังไง

แต่ว่าสีหน้าเขาเนี่ยก็ดูทั้งเครียดแล้วก็เศร้านะคะ
ตำรวจนำตัวขึ้นรถส่งสารจังหวัดมีนบุรีแล้ว
แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนค่ะ

ว่าจะมีการยื่นขอประกันตัวไหม